คุณผู้ชมคะพนักงานเก็บขยะกรุงเทพเนี่ย

เขาก็ตระเวนไปเก็บขยะตามบ้านของประชาชนเนี่ยนะคะ
พอเก็บเสร็จปุ๊บก็กระบวนการต่อไปต้องมีการคัดแยกใช่
จุดนี้แหละค่ะขั้นตอนนี้แหละค่ะตอนที่มีการคัดแยก
ตกใจผงะเลยเพราะไปเจอศพ ศพทารกเพศหญิงอายุสักประมาณหนึ่งเดือน
น้องเสียชีวิตนะคะถูกยัดอยู่ในถุงขยะสีดำคุณ
โอ้โหเนี่ยค่ะ ที่สุดแล้วตำรวจสนบางซื่อกับสายตรวจปฏิบัติการ หนึ่งเก้า
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าสถานีขนส่งหมอชิดเขตจตุจักรกรุงเทพใกล้กับออฟฟิศเรา
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบรถเก็บขยะคันนี้ของสำนักงานเขตจตุจักรกรุงเทพ
จอดอยู่ช่วงถนนกำแพงเพชรสองมีพนักงานยืนอยู่กันอยู่สามคน
บริเวณท้ายรถไปพบถุงดำภายในพบร่างเด็กทารกเพศหญิง
อายุสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะน้องเสียชีวิตแล้วนะคะตามร่างกายตรวจสอบเพิ่มเติม
ไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้ายมีผ้าขนหนูสีน้ำเงินห่อร่างน้องไว้
แล้วยังพบนมอีกหนึ่งกล่องขนมอีกหนึ่งห่ออยู่ภายในถุงดำด้วยนะคะ
เราก็ไปถามคุณสุเดบุญด้วงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นพนักงานเก็บขยะของกทมเนี่ย
เล่าบอกว่ากลางดึกที่ผ่านมาขับรถไล่เก็บขยะจากสถานีขนส่งหมอชิด
ตามถนนกำแพงเพชรสองจากนั้นก็จอดรถเพื่อคัดแยกขยะ
ระหว่างคัดแยกขยะนี่แหละค่ะความพีคมันอยู่ตรงนี้
เพราะไปพบร่างของทารกนอนเสียชีวิตอยู่ในถุงดำ
เดี๋ยวฟังเสียงเขาเล่ากันหน่อยนะคะ
ตอนนี้สองอย่างที่จะต้องทำต่อนะคะก็คือส่งศพของน้องไปชนะสูตรพลิกศพ
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจ
ส่วนตำรวจในท้องที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ย
ลงพื้นที่ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ไปตามหาตัวคนที่นำศพมาทิ้งไว้ว่าเป็นใครนะคะ